เพราะเราคือลูกของพ่อ

ท่านเป็นกษัตริย์ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ
ก็เสียใจ เสียใจมาก
ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ

แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุด
แล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน

เหรียญทองของชีวิต
สวัสดีครับผมร้อยเอกสมจิตจงจอหอครับ
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักมวยเนี่ยผมเห็นการถ่ายทอดสดทางทีวีครับ
ผมก็เห็นทีวีกีฬาซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกเกม
ก็เห็นภาพข่าวเห็นในหลวงท่านทรงเล่นเรือใบ
ครับเรารู้สึกว่า ขณะพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านยังทรงเรือใบ
ทำไมเราไม่ลองหัดเล่นกีฬาผมก็เลยลองฝึกเล่นกีฬามาเรื่อยๆ
ชกมวยมาตั้งแต่แปดขวบจนถึงทุกวันนี้ครับ
เพราะพ่อคือจุดเริ่มต้น
ที่ทำให้เด็กชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง

แต่ความฝันของเด็กชายสมจิตมีได้หยุดแค่เพียง

มวยสากลสมัครเล่นผมเข้ามาในยุคของสมรักคำสิงห์
เป็นนักชกเหรียญทองคนแรก ผมก็เป็นนักกีฬาอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมนั้นด้วย สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของสมรักได้เหรียญทองกลับมา
สมรักได้นำเหรียญทองคนแรกของประเทศไทย
ไปทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
เราก็เห็นรู้สึกว่าเออ สุดยอดมาก

หลังจากนั้นมาครับผมก็ฝึกซ้อมตัวเองมัน

อีก สี่ ปีต่อมา วิจารณ์พลฤทธิ์ได้เหรียญทอง

ผมเองก็ได้สัมผัสกับวิจารณ์

แล้วก็ไปเป็นร่วมซ้อมที่ซิดนี่ด้วย
ภาพเห็นก็คือวิจารณ์กลับมา
นำเหรียญทองเนี่ยไปทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผมรู้สึกว่าสักวันหนึ่ง

อยากจะนำเหรียญทองไปถวายทูลเกล้าให้กับในหลวงรัชกาลที่
ก้า อีกสี่ปีต่อมาปี สองพันสี่
ผมสามารถเป็นตัวแทน

ไปต่อยโอลิมปิกที่กรุงเอเธนนะครับที่ประเทศกรีซ
ครั้งนั้นทั้งสื่อทั้งบุคลากรทั้งสมาคม
ยกให้ผมเป็นเบอร์หนึ่งเต็งหนึ่งที่จะคว้าเหรียญโอลิมปิก

ถ้าผมได้เหรียญโอลิมปิกเหรียญได้เหรียญหนึ่งกลับมา
ผมก็จะนำไปทูลเกล้าถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่น

ผมก็ชกฝึกซ้อมอย่างเต็มที่อีกสี่ปี
ผมไปชกที่เอเทน

ผมยิ่งน้อยเนื้อต่ำใจร้องไห้ จนคิดต้องเลิกมวยครับ คิดว่าไม่ไม่
ผมกลับมาร้องไห้กลับมาผิดหวังตัวเองอยู่สามเดือน อยู่ในห้องแคบๆที่บ้าน
อยู่ประมาณสามเดือนร้องไห้ทุกวัน ผมเลยปฏิญาณตัวเองในห้อง
จำได้ว่าในห้องนอน มองว่า ขอเวลาลูกอีกสี่ปี
ลูกจะกลับไปชกมวยอีกสี่ปี เพื่อที่จะนำเหรียญทองกลับมา
แต่ลูกก็ใช้ความเพียร ความพยายามของลูกที่ลูกมี

หลอกโชว์เลยครับสมจิต หนึ่ง

คว้าเหรียญทองได้สำเร็จครับสมจิตจงจอหอครับ
คว้าเหรียญทองได้ในมวยสากลสมัครเล่นครับใน
ยอดเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยตอนนี้เป็นสองเหรียญทองแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ผมเฝ้าฝันจนอายุสามสิบสามปี
ครั้งที่ผมกลับมาคงได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน

นายชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์บนเวที

ให้ทุกคนทั่วโลกได้รู้ว่านี่คือ
พระเจ้าอยู่หัวของคนไทย
ทุกคนถามว่าทิชชู่นั้นคือใคร
ผมตอบกับเพื่อนนักชก เพื่อนโอลิมปิกทุกคนว่านี่คือ
พระราชาของคนไทยทุกคนเป็นศูนย์รวมใจของ คนไทยทุกคน
ผมตอบอย่างไม่อายแล้วผมก็ชูรูปท่านบนเวทีโลก

รูปของพระองค์ท่านคือแรงบันดาลใจที่สุดของชีวิตผมว่า
มือหนึ่งผมชูรูปพระบรมฉายาลักษณ์ท่าน

ผมจำความรู้สึกได้ว่า

ผมเฝ้าฝันรอวัน
สักวันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน

เขตบ้านการเมืองไม่สงบ

ท้ายก็ไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ถึงแม้ว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
แต่ผมเชื่อในความดีที่ทุกคนทำ
ความดีที่ผมทำทุกวันนี้ว่า

ถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าเฝ้าตามที่ใจเราอยากจะทำ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าพระองค์ท่านมองเห็นจริงๆ
ผมเชื่อว่าท่านพระองค์ท่านทอดพระเนตรในวันที่ผมชก
จะปฏิญาณตรงนี้ว่าจะเป็นคนดีของแผ่นดินต่อไป
จะเป็นนักกีฬาตัวอย่างที่ดีของเด็กๆต่อไป
แล้วก็จะเป็นให้ทุกคนเห็นว่าความเพียรความพยายามมันสำเร็จได้

แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อถวายเหรียญทองอย่างที่เฝ้าฝันมาทั้งชีวิต
แต่คำสอนของพ่อในเรื่องความเพียรความพยายามทำความดีที่เขาน้อมนำมาใช้ในชีวิต
ก็เปรียบได้ดั่งรางวัลอันสูงสุด ที่ลูกของพ่อคนนี้ได้รับ สมจิตจงจ